เมื่อสักครู่มีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ที่มีคำนี้วินิจฉัยให้ผม ยุติการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสภาผู้แทนราษฎรลงเป็นการชั่วคราว
จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่น ผมธนาธรจึงรุ่งเรือง
ทุกท่านครับผมยังยืนยันว่าการเป็นตัวแทนของประชาชน ไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่ในสภาผู้แทน
ราษฎรอย่างเดียว ผมจะใช้เวลานี้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชน
เข้าไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนรับฟังปัญหา
เอาปัญหานั้นมาให้เพื่อนสสของผมเข้าไปได้ตั้งกระทู้ได้อภิปรายในสภา
จะใช้เวลานี้ นำ นำเวลานี้ไปศึกษา ปัญหาของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้เข้าใจถึงเจตนาที่ดีของสังคมไทย
ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้ทำงานในสภาผู้แทนราษฎรก็ตาม
ก็จะไม่ไปไหนก็จะอยู่ตรงนี้
ทำงานกับประชาชนต่อไป

สักวันหนึ่งครับ ผมจะกลับมาครับ ขอบคุณครับ

Still am a prime ministerial candidate. So. เสียใจไหมคะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น?
ไม่เสียใจหรอกครับบางคือก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ สภาผู้แทน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีเอกสิทธิ์นะครับมีอำนาจในทางนิติบัญญัติ
แต่ขณะเดียวกันก็มีข้อจำกัดในเรื่อง เอ่อพิธีกรรมต่างๆมากมาย

ดังนั้นในช่วงนี้ที่ยังเข้าไปมีอำนาจในทางนิติบัญญัติไม่ได้
เราก็จะรณรงค์กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ให้เห็นถึงนโยบายเป้าหมายและอุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่
เพื่อที่จะทำให้ประชาชนเข้าใจพวกเรามากขึ้น
เราจะรณรงค์ในเรื่องที่สำคัญของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความไม่เป็นประชาธิปไตย
ความไม่เป็นธรรมของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า
จะเข้าไปฟังปัญหาของประชาชน จะเข้าไปพบกับคนทุกกลุ่มคน
และเอาปัญหาเหล่านั้นเอามาบอกเพื่อนที่อยู่ในสภา
ให้ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
จะมีเรื่องอะไรต่างๆอีกตั้งเยอะที่ให้ทำนะครับ
ให้เป็นพรรคที่ยืนต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนได้ในระยะยาว
มีเรื่องยาวอีกตั้งเยอะแยะที่ให้ทำนะครับ
ดังนั้นไม่ได้มีความท้อถอย ไม่ได้มีความเสียใจ
ก็จะเดินหน้าต่อไปสู้ไม่ถอยครับ
ผมคิดว่ามีแนวโน้มที่ดี
สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำอีกครั้ง สองร้อยสี่สิบห้า

จริงๆไม่ใช่แล้วนะครับตัดของผมไปคนหนึ่ง นะครับ
ก็จะโหวตไปในทิศทางเดียวกัน
ดังนั้นก็ไม่ง่ายหรอกครับ
ไม่ง่ายหรอกครับที่จะคว่ำ เสียงของทางเจ็ดพรรคนะครับ พรรคพลังประชารัฐกำลังจะไปเทียบเชิญเนี่ยพรรค ภูมิใจไทยพรรคยังไม่ชัดเพื่อร่วมรัฐบาล ครับผม
ทีละสมรภูมิครับ วันนี้เอาประธานสภาก่อนนะครับ

การทำงานนอกสภาของคุณธนาธรก็คือจะทำในนามพรรคไม่ใช่นามภาคประชาชนเคลื่อนไหวที่ท้องถนนใช่ไหมคะคุณธนาธรอยากจะบอก เพราะผมยังเป็น
หน้าพรรคอนาคตใหม่นะครับ
นะครับ ในส่วนของพรรคอนาคตใหม่เองมีการ
ที่บางส่วนเขาอาจจะไม่พอใจแล้วก็มีมีการ อาจจะพูดเหมือนลักษณะไปชุมนุมทางโซเชียลมีเดีย เรา

เชื่อมั่น ว่าการได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่ดีที่สุด

คือการกระทำผ่าน รัฐสภา

ถ้าเราไม่เชื่อมั่นอย่างนั้นไม่มีเหตุผลที่เราจะมาตั้งพรรคการเมือง
เราต้องการดึงศรัทธาของประชาชนกลับมาที่รัฐสภาอีกครั้ง
เพราะถ้าประชาชนไม่ศรัทธาในรัฐสภาเมื่อไหร่
มองไม่เห็นว่ารัฐสภาแก้ปัญหา
ได้เมื่อไหร่ ประชาชนก็จะไปเรียกร้อง ให้กองทัพเข้ามาแทรกแซง
ประชาธิปไตยในประเทศไทยจึงถูกมองว่าเป็นต้นตอของปัญหา
รัฐประหารการแทรกแซงของกองทัพคือทางออก

ที่นี่รัฐสภาคือที่ที่ทรงเกียรติคือที่ที่เหมาะสมที่สุดที่จะแก้ปัญหาของประเทศ
พาประเทศกลับไปสู่ประชาธิปไตยที่นี่
ดังนั้นเราจะต่อสู้ทางนี้ให้สุดทางครับ
เห็นว่าพรรคอนาคตใหม่เสนอชื่อเอ่อเป็นรองประธานสภา โอ้ยขึ้นอยู่
ผมก็รู้นะครับ ตอนนี้ลูกพรรคเสียกำลังใจไหมคะ ที่หัวหน้าพรรคโดนสกัดดาวรุ่ง
ไม่มีครับนี่เป็นวินาทีที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่ใช่ธนาธร
ไม่มีธนาธรอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรไม่มีผม
พรรคอนาคตใหม่ก็ยังทำงานได้อย่างสร้างสรรค์ก็ยังทำงานได้อย่างเข้มแข็งในสภาผู้แทนราษฎร
เดี๋ยวพวกเราจะพิสูจน์ให้เห็นกันว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่ใช่ธนาธรนะ
ทุกท่านครับคงมีเท่านี้จริงๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับ
แล้วก็อยากจะฝากทุกท่านนิดเดียวนะครับข้างบนไม่ได้ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นภายในหลังจากเสร็จการประชุมเราอาจจะมีการแถลงอีกหนึ่งรอบนะครับ
ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ